คุณผู้ชมครับหลังประกาศเลื่อนการบังคับใช้
กฎหมายจราจรทางบกที่เกี่ยวกับการห้ามผู้โดยสาร
นั่งในแคปแล้วก็นั่งในกระบะของรถกระบะนะครับ

ตามมาตรา สี่สิบสี่ คำสั่งคสช.ยังเข้มข้นอยู่
ตอนนี้นะครับทางด้านหลายภาคส่วนก็ยังบอกว่า
อยากจะวิงวอนทางภาครัฐอยู่เพราะว่ายังคงได้รับผลกระทบนะครับ
แม้ว่าจะอนุโลมผ่อนผันเป็นขึ้นได้ไม่เกินหกคน
แต่บางทีครอบครัวญาติมิตรไม่เป็นสิบ
มีเยอะกว่านั้นแล้วก็นัดกันไว้แล้วบางคน
ก็บอกยังมีผลกระทบอยู่นะครับ
ส่วนที่จังหวัดกระบี่นะครับยังคงมีการตั้งด่านตรวจต่อเนื่องเป็นวันที่๒

ที่ยังไม่ทราบเรื่องของข้อกฎหมายและระเบียบบังคับที่ออกมานะครับ
ตำรวจภูทรเมืองกระบี่ยังคงตั้งจุดตรวจตามถนนสายต่างในตัวเมือง
ตามกฎหมายจราจรที่ยังบังคับใช้กฎหมายการคาดเข็มขัดนิรภัย
ทุกที่นั่งตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ
โดยการคาดเข็มขัดนิรภัยรัฐบาลคุมเข้มบอกว่ายังไงก็ต้องคาด
แต่ก็ยังพออนุโลมได้บ้างเพราะว่าถ้าไม่รู้จริง
ตำรวจเจอก็คงยังไม่จับไม่ปรับทันที

เน้นด้านหลังก็คือบางทีคนที่ขึ้นด้านหลัง

แต่ว่าสองที่นั่งด้านหน้าเข้มงวด
ใช่ครับเพราะว่าที่จุดตรวจของสพกระบี่เขา
เขาก็บอกว่ายังมีคนไม่รู้กฎหมายอีกเยอะเลย
ไม่ทันหยิบเข็มขัดนิรภัยมาคาดอีกเยอะเลยนะฮะ
ส่วนทางสำนักงานขนส่งจังหวัดกระบี่ก็คุมเข้มนะครับ

โดยเฉพาะเรื่องของการคาดเข็มขัดนิรภัยนี่แหละครับ

หลังจากที่ตำรวจเขากวดขันวินัยจราจรตามมาตรา สี่สิบสี่ ที่ออกมา
วันที่สองไปพบว่าประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ
โดยเฉพาะการคาดเข็มขัดนิรภัย
แต่ยังคงไม่เห็นด้วยค่ะกับมาตรการมาตรา สี่สิบสี่ ที่ออกมา
โดยเฉพาะเรื่องของการนั่งกระบะหลังแล้วก็นั่งแคปนี้นะคะ
ส่วนชาวลาวที่เดินทางมาที่ฝั่งไทย
พบว่าคาดเข็มขัดนิรภัยกันทุกคนเลยนะคะ
รถจากลาวนะคะเป็นทะเบียนสีเหลืองเนี่ย
คาดเข็มขัดนิรภัยทุกคนเลยแสดงว่าติดตามข่าว
ใช่ด้านหลังนี่แต่อาจจะมีเกินมาหนึ่งคน
แต่ก็ใครที่นั่งอยู่ติดเบาะนี่ก็คือคาดกันทุกคนนะคะ
เพราะทราบว่ารัฐบาลไทยเข้มงวดเรื่องนี้
หลังประกาศใช้กฎหมายจราจรทางบกฉบับใหม่เมื่อวานนะคะ
อีกหนึ่งจังหวัดภาคอีสานค่ะที่ขอนแก่น

สำนักงานขนส่งจังหวัดกาลสิน

และความพร้อมของพนักงานขับรถโดยสารประจำทาง
หากตรวจพบว่าฝ่าฝืน
จับจริงปรับจริงทันทีนะคะ
เพื่อสร้างจิตสำนึกและความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
แล้วก็เตรียมความพร้อมป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ขับไปตรวจสอบที่จังหวัดอ่างทองกันบ้างนะครับ
ทางด้านของผู้รับเหมาก่อสร้างที่จำเป็นต้องใช้รถกระบะ
ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถาม
คุณรุ่งสงัดประสมเพชรซึ่งขับรถส่งคนงาน
บอกว่ายังมีความกังวลเกี่ยวกับกฎหมายดังกล่าว
แม้ว่าเมื่อวานนี้รัฐบาลได้ผ่อนผันทั้งการนั่งท้ายรถกระบะ
ให้ไปแบบว่าเข้มงวดกันอีกครั้งหลังช่วงเทศกาลสงกรานนะครับ

มันต้องใช้มันต้องขนส่งคนงานนะฮะ
และรถที่ใช้ก็มีอายุหลายปีหากทำให้ถูกกฎหมายก็ต้องเสียเงินเพิ่ม
ซึ่งคนหาเช้ากินค่ำอย่างผม
ไม่มีเงินพอที่จะไปปรับไปแก้รถของตัวเองหรอกครับ
จึงอยากให้รัฐบาลเห็นใจนะครับ
เห็นใจและพิจารณากฎหมายฉบับนี้
เพื่อให้มีความสอดคล้องกับวิถีชีวิตของประชาชนส่วนใหญ่ทั่วประเทศนั่นเองนะครับ
บอกว่าโอ้โห ผมเนี่ยเดือดร้อนแน่
ถ้าโดนกฎหมายแบบนี้มาบังคับใช้นะครับ